กติภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ พาไปดูงานศพที่จังหวัดสงขลาเจ้าภาพมีการงดรับพวงหรีดดอกไม้สด หรือว่าดอกไม้พลาสติกค่ะ
โดยที่มีการเปลี่ยนให้รับพวงหรีดต้นไม้แทน เพื่อเป็นการนำไปปลูกแล้วก็สามารถไว้อาลัยกับผู้วายชนได้
ในขณะเดียวกันถือว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและลดภาวะโลกร้อนด้วยนะคะ นี่คือบรรยากาศของงานฌาปนกิจศพของคนในครอบครัวหนึ่งในพื้นที่ศาลาแป๊กกง
เขตเทศบาลเมืองสะเดาจังหวัดสงขลาเต็มไปด้วยสีเขียวจากต้นไม้ขนาดเล็กแบบนี้แหละค่ะ
ซึ่งเจ้าภาพบอกว่าเป็นงานศพแบบลดโลกร้อน งดรับพวงหรีดที่เป็นดอกไม้สดหรือว่าดอกไม้พลาสติกนะคะ
แต่ขอเปลี่ยนเป็นต้นไม้แทน ถือว่ามีข้อดีทั้งเรื่องของการลดค่าใช้จ่าย
เนื่องจากว่าพวงหลีดตอนนี้มีราคาสูงมากแล้วก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้เลย
แต่ว่าต้นไม้เองเนี่ยสามารถนำไปปลูกได้ด้วยนะคะ
ขณะที่นางสาวสุพิศราลูกสาวของคนตายบอกว่าพ่อเนี่ยเคยบอกไว้ก่อนตาย
บอกว่าอยากให้จัดงานศพแบบเรียบง่ายนะคะไม่ฟุ่มเฟือยนะคะ
ก็เลยเกิดไอเดียในการงดรับพวงหรีดดอกไม้สดแล้วก็เปลี่ยนเป็นต้นไม้แทน
เพื่อที่จะมาปลูกไว้แล้วก็เป็นการละลึกถึงคุณพ่อด้วย
ส่วนพวงหลีดต้นไม้ที่มีในตอนนี้นะคะลูกสาวคนตายบอกว่ามีทั้งต้นทุเรียนพันหมอนทอง
พันพวงมณีค่ะซึ่งทุกคนในชุมชนต่างก็รู้ว่าพ่อเนี่ยชอบทานทุเรียนมาก
ก็เลยนำมาเป็นพวงหลีดในงานศพนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะยังมีไม้ประดับของบ้านแล้วก็มีต้นไม้ฟอกอากาศอีกมากมาย
ซึ่งแขกหลายคนที่เดินทางมาร่วมงานศพต่างก็ให้ความชื่นชมกับไอเดียสุดเก๋แบบรักโลกนะคะ
ในการจัดงานศพที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแบบนี้
ซึ่งแต่ละคนก็พยายามที่จะเลือกสรรหาต้นไม้หาผลิตภัณฑ์ที่ถือว่าเป็นเรื่องของการรักโลกมา
ใช้เป็นพวงหลีดแทนดอกไม้สดนะคะ
ถือว่าเป็นแนวคิดใหม่แล้วก็เป็นไอเดียแบบรักโลกค่ะ
ที่ให้หลายคนเนี่ยได้นำมาใช้ประโยชน์ต่อๆกันด้วยไม่ใช่แค่งานศพที่สงขลา
คุณผู้ชมก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในงานอื่นๆได้เช่นกัน
เพื่อเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ